ครับ
มาถึงช่วงที่ทุกคนกำลังรอคอยอยู่ในตอนนี้นะครับ
กับการฟังคำตอบคำเฉลยนะครับว่าครอบครัวของพ่อหล่อ
จากจังหวัดนครราชศรีมาจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจ
ต่อชีวิตให้กับคนในครอบครัวได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับ

เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้รู้สึกไงบ้าง

ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังเฉลย ข้อแรกจากเรื่อง ภาษาไทยครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คำใดบอกช่วงเวลาต่างจากคำอื่น

น้องแนนเลือกตอบตัวเลือกที่สาม วานซืนนี้

ถูก

พันบาท ถูกครับ โอ้ยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะถือว่าน้องทีร่วมดีใจไปด้วยนะฮะ

ก็เพราะว่าบอกเวลาในอดีตนั่นเองนะครับ
หมายถึงวันก่อนเมื่อวานนี้หนึ่งวัน
หรือย้อนไปจากวันนี้ก็คือสองวันนะครับ
แต่คำอื่นนั้นบอกเวลาอนาคตทั้งหมด

ครอบครัวของพ่อหล่อจากจังหวัดนครราชศรีมา
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ที่เราบอกไว้ว่าถ้าถูกตั้งแต่ข้อแรก

เพราะฉะนั้นมาลุ้นเงินหมื่นกันในข้อนี้นะครับ
ว่าจะสามารถคว้าเงินหมื่นกลับไปบ้านได้หรือไม่
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ก่อนครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พุ่มพวงดวงจันทร์
จากไปครบรอบกี่ปี
ข้อสามค่ะ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งน้องเมย์เลือกตอบตัวเลือกที่๓
ปีเป็นคำตอบที่

จากไปเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม มิถุนายน พศ สองพัน
ซึ่งนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยี่สิบหกปี

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมันเครื่องผิดแค่ข้อเดียวนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็มาลุ้นกันต่อเลยนะฮะ

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องคนในครอบครัวครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วันเกิดของพี่น้องทั้งสามคนก็คือ
น้องเมย์น้องแนนและน้องที

แม่รังเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

รวมกันเท่ากับสี่สิบเก้านะครับ

เพราะฉะนั้นครอบครัวของพ่อหล่อจากนครราชศรีมา
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท

แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งข้อที่เหลือ
จะสามารถคว้าทุนกลับไปบ้านได้หนึ่งแสนหรือไม่นะครับ
อยู่กับคำถามเรื่องนี้
จังหวัดนครราชศรีมา
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

หล่อเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

แต่เป็นคนจังหวัดบุรีรำครับ

ตอนนี้มียอดวิวไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบล้านวิว
เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ครอบครัวของพ่อหล่อนะครับ
จากจังหวัดนครราชศรีมาได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้

วันนี้เราได้ทุนไปแค่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
จริงแล้ววันนี้นะฮะหนึ่งหมื่นบาทนี้
ทางรายการมีค่ารถค่าอาหารและค่าเสียเวลาให้นะครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับจำนวนเงินที่ตอบคำถามไป
เพราะว่าหนึ่งหมื่นบาทนี้พ่อจะได้ไปใช้ให้มันเต็มไม่เต็มหน่วย
จะเอาไปต่อลมหายใจในด้านใดก่อนนะครับ
ไปลงทุนค้าขายก่อนครับ

มันก็ยังต่อลมหายใจกับครอบครัวได้เนอ
เพราะมันก็ยังเป็นอาชีพของเราก็ค่อยเก็บเล็กผสมน้อยไป นะครับ
กับแม่อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะอย่าเพิ่งท้อนะครับ
เพราะว่าวันนี้ทุกคนทำดีที่สุดแล้วนะครับ
แล้วก็มาใช้โอกาสกันอย่างเต็มที่แล้ว
คุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ที่ยังต้องฝ่าฟันวิกฤตแล้วก็ยังมีอุปสรรคในชีวิตเหลือเกิน
คือผมฝากให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ช่วยพิจารณาครอบครัวของพ่อหล่อแล้วก็แม่รัง
จากนครราชศรีมาไว้อีกหนึ่งครอบครัวกันแล้วกัน
ถ้าเผื่อว่าเรามีกำลังที่จะสามารถ
เป็นทุนในด้านการศึกษาให้กับเด็กก็ดี
หรือเป็นทุนคุณภาพชีวิตของพวกเขาก็ดี
เพราะว่ายังระหกระเหินกันอยู่เลย
ถ้ารถคืนไปก็เท่ากับตัดแขนตัดขาตัดเครื่องไม้

แล้วอีกหลายชีวิตเด็กตาดำจะทำอย่างไร
เพราะฉะนั้นผมฝากกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ

ขอให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับ

คุณผู้ชมครับและหลังจากที่คุณอาลัย
ได้ตัดสินใจที่จะช่วยสร้างบ้านให้กับน้องฮายนะครับ
ตอนนี้บ้านของครอบครัวน้องฮายก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว
และคุณรัฐนะครับได้เดินทางไปที่
จังหวัดสุรินทร์เพื่อส่งมอบพื้นที่แห่งความสุขหลังนี้
ให้กับครอบครัวของน้องฮายด้วยตัวเองครับ

งูไม่เข้าห้องน้ำเขาทำเรียบร้อยดีไหมคะ?

ด้วยการจัดสรรแต่ละห้องอย่างเป็นสัดส่วนตัวบ้านนี้นะครับ
ก่อด้วยผนังปูนป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดี
จากบ้านหลังเดิมที่มีเพียงแต่หลังคาและโครงเสา

ส่วนห้องน้ำก็กั้นด้วยแผ่นไวนิว

แต่วันนี้ครับทางคุณอะไรได้เข้ามาสร้างบ้านหลังนี้
ให้กลายเป็นพื้นที่แห่งความสุข
ขอบคุณคุณอาลัยที่มอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวผม
และทำให้ครอบครัวผมมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ขอขอบคุณคุณอะไรจริงๆครับ
ขอขอบคุณคุณาลัยค่ะ ที่สานฝันของหนู ที่อยากจะมีบ้านให้กับพ่อแม่เป็นจริงในวันนี้ ขอขอบคุณคุณาลัยจริงๆค่ะ
ในความสำเร็จที่เราได้สร้างบ้านหลังนี้ให้กับน้องหายนะคะ
และเชื่อว่า จะเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญให้กับคุณาลัยในการที่เราจะสร้างพื้นที่เพื่อส่งต่อความสุขให้กับทุกๆคนต่อไปค่ะ
ต้องขอขอบคุณทางคุณอาลัยและยินดีกับครอบครัวของน้องฮายด้วยนะครับ
บ คุณผู้ชมครับและบ้านหลังต่อไปที่ทางคุณอาลัยจะเข้าไปสร้างพื้นที่แห่งความสุขให้นั้นนะครับ
ก็คือบ้านของพี่แมวจากจังหวัดสมุทรสาครและผมจะมีภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแน่นอนครับ

ครับ ผมได้เงินหนึ่งหมื่นบาทครับ ผมจะไปทำทุนก่อนครับ
ลงทุนหาเงินส่งงวดรถครับ ซื้อของต่อลมหายใจไปอีก